ครับแล้วตอนนี้ก็มาถึงนักสู้ชีวิตคนต่อไปของเรา
ชีวิตยังไม่สิ้นดิ้นกันต่อไปครับ
เดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เห็นภาพชีวิตของผู้ชายคนนี้ค่ะ
เขามีความกระตันอยู่เหนือความคาดหมายจริงค่ะคุณผู้ชม
กุลแป้นน้อย อายุ ห้าสิบเอ็ด ปีครับ
ปัจจุบันขับแท็กซี่มาแล้ว สิบห้า ปีครับ
บางวันก็มีความสุขบางวันก็กดดันครับ
เจอผู้โดยสารดีก็ดี เจอผู้โดยสารไม่ดีก็ทำให้เราเครียดต้องเอาใจเขาครับ
บางครั้งนี่ขับไป เป็นชั่วโมงไม่ได้ผู้โดยสารเลย

แท็กซี่มีอายุการใช้งาน สิบสอง ปีครับ
ตอนนี้เหลืออีกประมาณสิบเดือนหมดแล้วครับ
ทุกวันนี้ก็ต้อง มาดูแลแม่ยาย
ตอนแรกแม่ยายผมเป็นโรคเบาหวาน
แล้วช่วงหลังนี่ไปเชื่อทางรายการทีวี

กลับกลายเป็นโรคไตเลยคราวนี้
หนักเลยครับต้องฟอกไตอาทิตย์ละสองครั้ง
ตอนนี้เดินไม่ได้นอนติดเตียงครับ
ก็ได้ธนโชคเขาช่วยเหลือดูแล
เวลาจะไปฟอกไตเขาก็อุ้มนั่งรถ

แล้วก็ไปอุ้มขึ้นเตียงโรงพยาบาล
ขากลับมาก็ต้องอุ้มจากเตียงโรงพยาบาลลงมานั่งรถ
เขาทำให้หมดเลยเขาคนเดียวที่ไปทั้งบ้านมีเขาคนเดียวอะ
ผู้ชายเขาก็ดูแลแม่มาตลอดตั้งแต่ป่วย
เจ็ดปีปีนี้แล้วค่ะ
ทุกวันนี้ก็ตื่นเช้ามาก็ต้องดูแลแม่ครับ
หาข้าวหาปลาฉีดยาให้แม่

ผ่านไปประมาณสิบเอ็ดโมงหรือเที่ยงนี้
ถ้าไปไม่ไกลก็ต้องขับรถกลับมาที่บ้านอีก
เพื่อจะมาหาข้าว หาน้ำไว้ให้แม่กินอีกกลางวัน
เสร็จภารกิจจุดนี้ก็ไปสู้ต่ออีกขับรถอีกต่ออีก
จนถึงเย็นเย็นนี้ก็ซื้อกับข้าวกับปลาเข้ามา
หาอาหารให้แม่ทานฉีดยาให้แม่อีก

บางวันก็ได้ค่าแก๊สไปวันๆ
ซื้อกับข้าวแล้วแทบไม่เหลือตังค์ติดกระเป๋า
ลูกของแม่เขาก็ทำงานเข้ากะเช้าเข้ากะเย็น

พี่ธนโชค ตอนนี้หนูอยู่กับพี่ธนโชคมา สิบสอง ปีทั้งหมด
พี่โชคเป็นคนดีค่ะ ขยันทำมาหากิน
ก็ไปส่งแม่ฟอกไตเสร็จก็ต้องกลับมารับลูก
ส่วนหนูก็ต้องทำงานเข้ากะ

ส่วนมากก็จะเป็นแกที่รับบทเยอะหน่อยที่ต้องดูแม่
ก็รู้สึกดีใจค่ะ ที่เขา ดูแลรับผิดชอบครอบครัว
อยากขอบคุณเขาที่ดูแลแม่น่ะ
ถือว่าแม่ก็โชคดีแล้วที่มีเขา
ถ้าไม่มีเขาแม่ก็คงลำบาก
กลางคืนดึกเดินบางทีเรียกเขาก็ยังต้องลุก
ก็เลยจะกินน้ำอะไรอย่างนี้
แม่ก็คิดว่าอยากจะ ไปเหมือนกัน
เดินก็ไม่ได้ ตาก็มองไม่ค่อยเห็น

ผมไม่เคยคิดว่าแม่ยายจะมาทำให้ผมลำบากหรือให้ผมจน
ผมไม่เคยคิดเลยครับ ผมคิดว่า สิ่งที่ทำทุกวันนี้ก็คือว่า
เมื่อชาติก่อนเขาอาจจะดูแลผมอย่างนี้ฮะชาตินี้ผมต้องมาดูแลเขาครับ
คิดว่าต่างคนต่างดูแลซึ่งกันและกันนะครับ
ใจผมนะครับถ้ามีรถใหม่ คิดว่าต้องหาเงินได้ดีกว่านี้ครับ
ผมจะได้มีเงินไปดูแลแม่ยายครับ
เป็นความกระตันอยู่ที่ หาได้ยากนะคะ
เห็นแล้วต้องบอกเลยนะคะว่าชื่นใจแทนคุณแม่ยาย
แล้วก็ชื่นใจแทนคุณภรรยาที่ได้เจอสามีที่ดูแลดีทั้งตัวภรรยาเองแล้วก็ตัวของแม่ยายด้วย
อยากจะเห็นตัวจริงแล้วล่ะค่ะว่าคนที่มีจิตใจงดงามได้ขนาดนี้เนี่ย
หน้าตาของเขาตัวจริงของเขาจะดูดีขนาดไหนค่ะ
ไปพบกับเขาเลยคุณโชคโชเฟอร์แท็กซี่ชีวิตนี้เพื่อแม่ยายครับ
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน เชิญเลยครับ สวัสดีครับ เชิญตรงกลางนี้เลยครับคุณโชค
อันนี้เป็นเป็นเครื่องแบบของคนแท็กซี่ต้องใส่อย่างนี้ทุกคนไหมครับ

เป็นกฎข้อบังคับว่าจะต้องสีนี้

ต้องใส่ต้องมีชื่อติดทุกคน

สวัสดีครับขอต้อนรับสู่รายการของเรานะครับ สวัสดีทั้งสองท่าน
เป็นยังไงบ้างครับชีวิตครอบครัว
ตอนแรกก็มีความสุขกับความสบายดีนะครับ

ช่วงที่แม่เป็นโรคเบาหวาน

ครับเป็นมานับสิบปีครับ
คุณแม่ตอนนั้นเปิดทีวีดู
ทีวีโฆษณาให้เราดูว่าจะหายเบาหวาน

เขาให้โทรไปสั่งแม่ก็เลยโทรไปสั่ง

มาส่งถึงบ้านแล้วมาเก็บเงินไป

แล้วเขามันเป็นยาแบบไหนครับคุณแม่?

คุณแม่รับประทานยานี่กี่นานคะถึงเริ่มไม่สบาย

แล้วดูรู้สึกว่ามันก็ไม่ไปทางไหนเลย

ทานอยู่พอหนักเข้ามันไม่ลดแล้วก็กลับไปหาหมออีก
มันเวียนหัวหน้ามืด จนกระทั่งมาเป็นโรคไต
ช่วงนั้นก็คือพอไอ้ทานยาอันนี้คุณแม่ไม่ไปหาหมอเบาหวาน

ว่ามันจะลดลงมันจะหายค่ะ

สรุปณตอนนี้ค่ะพี่โชคเป็นอะไรมั่งคุณแม่เป็นอะไรมั่ง

ครับฟอกไต อาทิตย์ละสองครั้งครับ อาทิตย์ละกี่ครั้ง

ก็ตอนนี้แม่เสียอยู่อาทิตย์ละพัน อาทิตย์ละพัน
บางครั้งยายาส่วนต่างต่างหากก็เสียเองต่างหาก
ทำอยู่ตรงนี้ค่ะกี่ปีแล้วคะ

นี่ฟอกมาเจ็ดปีแล้วค่ะ

ค่ะ
กิจวัตรประจำวันที่พี่โชคต้องทำให้คุณแม่ยายเลยเนี่ย

เช้าตื่นมา หากับข้าวให้แม่กิน
ก่อนทานข้าวเนี่ยต้องฉีดยาก่อน

ภาระเสร็จปุ๊บก็ออกไปขับรถ

ถ้าคนติดหน่อยอาจจะเป็นบ่ายโมงต้องหวนกลับมาหาข้าวให้กิน
แล้วก็เสร็จภารกิจทุกอย่างแล้วก็ออกไปขับรถ

เพราะเขาอยู่ต่างจังหวัดเขาจะต้องวิ่งงานต่างจังหวัด

ยาก็เนี่ยเขาทำงานเป็นกะ
บางทีเข้ากะเช้ากลับบ้านสามทุ่มเข้ากะ

ทีนี้ภาระของภรรยาทั้งหมดเนี่ยพี่ก็รับไว้
ดูแลแม่ของภรรยาเปรียบประดุษแม่เรา
มันมีวิธีง่ายกว่านั้นไหมคะพี่โชค

หนึ่งแฟนเขาก็ดีแม่ยายเขาก็ดี

คิดว่าบุญคุณที่แม่มีกับผมเนี่ย

บางครั้งผมไม่มีตังค์

นั่นคือเรื่องที่จุดประกายให้พี่โชค

อะไรที่ทำให้เรามีความผูกพันกับเขา

นอกจากเรื่องแหวนเรื่องอะไรนี่แหละครับ
คือว่าเขาดีกับผมมากครับ
จะทุกข์ร้อนอะไรก็เป็นที่ปรึกษาอย่างดีเลย
บางครั้งเรา

นี่หรือเปล่าเป็นสาเหตุหนึ่งที่
พี่เองก็ฝากดวงใจไว้กับแม่ยาย

เพราะเราเองก็ไม่มีพ่อไม่มีแม่แล้ว

เหมือนพ่อเหมือนแม่จริงเลยไหมคะพี่

ไม่รู้สึกเป็นภาระบ้างเหรอคะ?

จะรับคนไหนจะต้องกลับมาดูแล
ไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยและเบื่อหน่ายบ้างเหรอคะ?

คิดว่า เมื่อชาติก่อน
ชาตินี้ผมต้องมาตอบแทนแม่แทนครับ
ไปถามภรรยา คุณโชค
สามีเขาดูแลแม่เราดีขนาดนี้

ก็ ขอบคุณที่ไม่ทิ้งกัน
ก็จริงมันต้องเป็นหน้าที่ของหนู
แต่ว่าด้วยภาระงาน

ไม่ไปไหน
อันนี้คือเรื่องของความต่อสู้ในครอบครัว

เพราะว่าทุกวันนี้รถผมก็เป็นรถเก่าแล้วแล้วครับ
เห็นบอกว่าอีกกี่เดือนนะฮะ

คือรถแท็กซี่เนี่ยจะมีอายุการใช้งานตั้งแต่เริ่มจดทะเบียน

มีปัญญาหาเงิน ผ่อนได้หรือว่ามีปัญญาหาเงินไปดาวน์ได้

เอาละครับ ตอนนี้รู้ปัญหาของคุณโชคแล้ว
รายการของเราครับคุณโชค
เรามีเงินให้กับนักสู้ชีวิตทุกคนเลย
ถ้าคุณทำได้คุณร้องเพลงให้ได้
ครบสิบเพลงโดยไม่ผิดเลยเนี่ย
เรามีให้สูงสุดหนึ่งล้านบาท
คุณโชคตอบมาสิครับว่า
คุณโชคต้องการเงินจากรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตของเรา เท่าไหร่ครับ

แสนบาทสำหรับรายการของเรา
คุณโชคต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทั้งหมด
เหมือนป้ายายีเมื่อสักครู่นี้นะครับ

เป็นกำลังใจให้ทุกคนพร้อมนะครับ

มาเริ่มกันที่เพลงที่หนึ่งนะครับ
เพลงนี้มีมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

อินโทรเพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

เปิดอินโทรออกมาแล้วนะครับ

เป็นเพลงของนักร้องลูกทุ่ง

เป็นไงครับคุณโชคเพลงแรกที่เรานำเสนอให้

ปกติสามีร้องเพลงให้ฟังบ่อยไหมคะ?

ร้องในห้องน้ำ คือร้องในห้องน้ำแล้วเสียงรอดออกมา
พอฟังได้ไหมฮะที่บ้าน ร้องในห้องน้ำนี่เสียงจะเพราะมาก
จะต้อง ยังไงก็ต้องร้องครับเพลงนี้
โชคเพราะว่าเป็นเพลงแรกเป็นเพลงที่หนึ่ง
แต่เรามีโอกาสให้คุณโชคนั่นก็คือตัวช่วยนะครับ
ตัดสินใจให้ดีถ้าไม่มั่นใจก็ใช้ได้เลยนะครับ
ฟังอินโทรไปแล้วนะครับคุณโชคครับ
สำหรับเพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณโชคครับจะใช้หรือไม่ใช้ครับ
จะใช้หรือไม่ใช้

เกิดอะไรขึ้นคะพี่โชค

มันไม่ได้ร้องจนจบใช่ไหม
ตกลงตัดสินใจใช้ตัวช่วยนะครับ
แผ่นที่หนึ่งถึงแผ่นที่หก
คุณโชคจะเลือกแผ่นไหนครับ
สองครับ

ตัวช่วยแผ่นที่สองก็คือ

เพลงนี้ได้หนึ่งหมื่นบาทนะครับพร้อมนะครับคุณโชคพร้อมครับ
มาถึงเพลงที่หนึ่งครับ เพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่งเพลง มาครับ
สมาธิพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงมาครับ

ธนบุรี นามนี้ดังไปทั่วถิ่น
สมเด็จพระเจ้าตากสิน ยิ่งใหญ่ป้องไทยเรื่อยมา
เกลิกก้องเกลียงไกล วงเวียนใหญ่ผ่านไปบูชา
พระสกนิกรทั่วลา ต่างก็มาขอ พร
ธนบุรี ยังมีลูกหนีคนหนึ่ง
เสียใจเสียอย่างสุดซึ้ง หวังพึ่งจึงมาวาวอน
แฟนลูกนี้หายอยู่โรงงานใหญ่จากไปจำจร
ตามหาทั่วตรอกซอกซอนจากที่นอนไม่หวนมา
น้องไปอยู่ไหน รู้ไหมใจพี่จะขาด
นั่งรถอุบลโคราช ประกาศหวังพบน้องนาง
ขอนแก่นอุดรเมื่อครั้งก่อนที่เราเคยมา
ถามข่าวพี่ป้านา บอกไม่มาแล้วตั้งนาน
ธนบุรี ตอนนี้ใจลูกแทบสิ้น
หวังพึ่งองค์พ่อตากสิน ให้แฟนคืนถิ่นสงสาร
บนพวงมาลัยร้อยพวงใหญ่วางไว้บนพาน

ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรแต่ว่าถ้าเนื้อถูกต้องหมดยังไงก็ได้ค่ะพี่โชค
เอาละมา เพลงที่หนึ่ง มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณโชค ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ได้
เพลงที่หนึ่ง มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณโชค ร้อง
คุณโชค ร้อง ได้ครับ